เช้าแล้วแบบนี้พาคุณคุปตนันพาสอหนึ่งไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ

ใครที่ผ่านไปที่คำชโนธอยากจะให้แวะไป

ไปดูก๋วยเตี๋ยวชามนี้กันหน่อยค่ะ
ครับนี่ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นี่ฮะ
ร้านไม่ใหญ่ไม่โตแต่รสชาติอร่อย
และราคาแค่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
แต่ไปขายที่อุดรธานีเป็นเมนูเด็ดของคุณป้าผ่องศรี

เจ้านายไม่ตอบ เพราะกลืน เพราะกลืนน้ำลาย เราต้องอดใจไว้ก่อน กลืนน้ำลาย

กิตติศัพท์ของก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนี้
ขายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
คุณป้าเขาพิถีพิถันในการปรุงนะคะ
และลูกก็จะช่วยกันทำเครื่องปรุง

หมูสับต้มไข่คั่วพริกคั่วถั่ว
เครื่องปรุงต่างเพื่อให้ได้ของสดใหม่สะอาด
ขาดไม่ได้ค่ะมะนาวต้องใช้มะนาวสดเท่านั้นนะคะ

คือใคร แวะคืนน้ำ

ชามแบบนี้ไม่ต้องสั่งก็เสิร์ฟให้
ราคาไม่แพงนะคะสำหรับถ้าถ้าเพิ่มไข่ยางมะตูมเข้าไปนะคะ
สามสิบถึงสี่สิบบาทสั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีกทานเพลินๆโอ้